ว่าเพ้อเจ้อแล้วก็ไม่เห็นเคลื่อนไหวอะไรอีกเลย
ก็ล่าสุดวันนี้ค่ะก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ
เป็นการรีโพสต์ ไอ จี Story นะคะที่คุณพินทองทาส่งมาหา
แล้วก็รีโพสต์อีกรอบหนึ่งนะคะเป็นไอจีให้กำลังใจว่า
เป็นรูปอาหารสุขภาพนะคะน่าจะเป็นครัวซองนะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มีข้อความประมาณว่า
ส่งพลังบวกกันไปมาฮึบนะคะมีกำลังใจให้กันเสมอนะน้องรัก
แล้วก็แท็กนะคะคุณอุ้งอิ๊งแล้วก็มีเพลง
ฤดูที่แตกต่างประกอบในสตอรี่ด้วย ท่อนฮุกนะคะครับ
ก็จะบอกว่าอดทนเวลาที่ฝนพร่ำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึง
ความแตกต่างเนี่ยค่ะคุณอุ้งอิงก็ repost story นี้ลงใน ไอ จี ส่วนตัวของตัวเอง

นี่เป็นการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลครั้งแรก
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่า
คุณทักษิณเลื่อนกำหนดกลับประเทศไทย